ดีที่คุณเควัฒนาพูดชื่อนี้ไปเดี๋ยวเอ๊ะใครนะ
คุ้นอีกแล้วนะฮะคุณเควัฒนาเป็นสามีของนางเอกชื่อดัง
นะฮะปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นข่าวดังแล้ว
แล้วก็วันนี้ไปที่ทางอายการดูว่าท่านจะสั่งฟ้องหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามีภาพทั้งสองที่ให้ดูนะฮะ

ตำรวจส่งสำนวนฟ้องพร้อมกับตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
อดีตผู้จัดการส่วนตัวของคุณจักรจันทร์ส่งฟ้องต่อ
นัดหมายส่งฟ้องที่สำนักงานอัยการสูงสุด

เราไปชมภาพเลยเราจะดูทั้งคู่เลยนะฮะ
ว่าใครไปที่ไหนแล้วทำอะไร
เดี๋ยวฝั่งซ้ายจะเป็นคุณนกอุศนีนะครับ
วันนี้ไปที่สำนักงานอันนี้คุณนกอุศนีก่อนนะฮะ
สำนักงานอายการสูงสุดรัชดาพิเศษครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งครับคือคุณอาบีนะฮะ
เนี่ยครับฝั่งขวาครับ
ไปที่สำนักงานอายการพิเศษสารแขวงดอนเมือง

ซึ่งทันทีที่คุณนกอุศนีเดินทางไปถึงผู้สื่อข่าวก็อยากจะถาม

คือเจ้าตัวก็ยกมือไห้ทักทายเฉยแล้วรีบขึ้นไปเลยไม่ตอบอะไร
ส่วนอาบีชื่อจริงชื่อปกชนดิษยบุตรเนี่ย

คู่กรณีฟ้องเรียกค่าเสียหายสิบล้านบาทนะครับ
มากับทนายส่วนตัวตอนเก้าโมงนะครับ
จากนั้นก็ไปพบเจ้าหน้าที่เพื่อเซ็นรับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็ลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
อาบีเปิดใจนะครับบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ย
ความรู้สึกขณะนี้ก็ยังไม่ค่อยดี
แล้วก็ขอยืนยันว่าตลอด สิบห้า ปี
ที่ดูแลคุณจักรจันทร์มา
ตัวเองคิดและรู้สึกเหมือนคนในครอบครัวมาโดยตลอด

เสียใจที่วันนี้ทุกอย่างมันกลายมาเป็นแบบนี้เธอบอก
เบื้องต้นนะครับส่วนคดีอาบี
มีนัดมาฟังคำสั่งวันที่สิบสิงหาคมนี้
และจะนำตัวส่งฟ้องต่อสารอาญา
หากอายการมีคำสั่งฟ้อง

ก็มีกลุ่มชาวบ้านจากโคราชมาทำไมอะ
ให้กำลังใจใครมาให้กำลังใจอาบีครับนะครับ
บอกว่าเป็นชาวบ้านที่ระแวกวัดที่อาบี

ตั้งแต่ได้สัมผัสกับอาบีนะแม้จะเป็นคนอื่น
ร่วมปีเนี่ยมั่นใจว่าอาบีเป็นคนดี
ไม่มีทางจะทำแบบคนในข่าว
เพราะขณะไปทำบุญยังใส่ชื่อจักรจันทร์ด้วยทุกครั้งเลย

แล้วก็พร้อมจะเป็นพยานให้กับอาบีด้วย

คดีนี้เนี่ยสำนักงานคดีอาญาสูงสุด
รับสำนวนของพนักงานสอบสวนสนบางเขนเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ยังไม่มีคำสั่งต้องพิจารณาสำนวนก่อน
แล้วก็เดี๋ยวจะให้มารายงานตัวเพื่อฟังคำสั่ง

วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม แล้วก็ สิบสี่ สิงหาคมนี้
ทั้งนี้นะคดีมันไม่ได้ซับซ้อนอะไร
มันเป็นคดีหมินประมาทโดยการโฆษณาครับ
แล้วก็การหมินประมาทสามารถไกลเกลี่ยยอมความกันได้
ถ้าผู้ต้องหากับผู้เสียหายเนี่ยตกลงกันได้เจรจากันได้นะครับ
ก็ผู้เสียหายก็ถอนคำร้องทุกข์ได้ตลอดเวลา
เหมือนตลอด สิบห้า ปีที่ดูแลน้องเขามา
ก็รู้สึกว่ามันนานเนอะมันผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะ

แล้วครอบครัวเราเองก็รักเขาเหมือนลูก
เราเองก็เห็นเขาเป็นคนในครอบครัวตลอดเวลา
ยืนยันว่าทำงานให้น้องมาเนี่ยด้วยความตั้งใจ
ตั้งใจเต็มที่ด้วยความหวังดีจริงใจมาตลอดจริงค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่เห็นเขาเป็นครอบครัว

แม้แต่บาทเดียวไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์จากน้องเลย